พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้ต่อนะคะ
เป็นช่างเนี่ยก็อย่าประมาทนะคะ
เพราะว่าอาจจะได้รับบาดเจ็บได้
ช่างก็ตกหลังคาได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นนทบุรีค่ะช่างคนนี้เนี่ยขึ้นไปดูหลังคา
เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาให้มาดูหน่อย
เขาจะต่อเติมบ้าน ขึ้นไปบนหลังคา
ระหว่างที่กำลังสำรวจพื้นที่อยู่ก็
ก็เลยหล่นลงมาอย่างที่เห็นค่ะ โอ้โห คงจะเจ็บหนักเลยล่ะค่ะ
คือจังหวะขึ้นไปอยู่บนนั้นเนี่ย
เล่นมือถือหยิบมือถือมาดูแล้วก็เดินไปด้วยไงคะ
เดินบนหลังคามันก็จะต้องมีช่วงที่แบบ

เนี่ยค่ะ โอ้ยเจ็บแทนเลยคุณผู้ชมค่ะ เจ็บ

ช่างที่ชำนาญก็อาจจะพลาดได้
บางทีสมาธิสติไม่ได้อยู่กับ ก้าวเดินนะครับ

เพราะฉะนั้นก็เตือนเอาไว้สำหรับทุกท่านนะคะ